กลับมาในช่วงนี้น้องใบตองอารมณ์ดีดีเลยใช่ไหม อ้าว เดี๋ยว หมดหรือเปล่าปาดออกหมดนะ อือหือ กินช็อกโกแลตใช่ค่ะได้กินช็อกโกแลตแล้วค่ะ เก็บรายละเอียดก่อน อืมเรียบร้อยค่ะ
หรือกินหมากเข้าไปนะ เหมือนเคี้ยว หมาก ครับ ควันดำใช่ป่ะ ไม่ใช่ แอบชิมไปนิดเดียวอร่อย มาก
โอ้โหสบายใจอารมณ์ดีอารมณ์เย็นอากาศเย็น
เพราะฉะนั้นมาเล่าข่าวกันต่อ
ไปกันก่อนที่จังหวัดนี้ที่จังหวัดอ่างทองเขาบอกว่าเจอกับเจ้านกนักเลง

นกอะไรจะมาแว้นแว้นแว้นแว้นอย่างนี้
ผมก็งงเหมือนกันเพราะฉะนั้นไปดูกันหน่อยนะครับ
บอกว่าเจ้านกตัวนี้ไล่จิกหัวคนครับ

ผมรู้แล้วที่มามันมาจากอะไร
เจ้านกแว้นเนี่ยก็มันเห็นใครเขาแว้นผ่านไปผ่านมาไม่ได้เลย
มันจะลงมาจิกทันทีมันเลยได้ชื่อว่านกแว้นใช่ไหม

ไม่ใช่นะจริงมันชื่อนกกาแว้น
เป็นนกกาแว้นนะครับที่บินโฉบออกจากต้นสะดาว
ลงไปจิกศีรษะของสองแม่ลูกที่ขับขี่ยานยนต์จักรยานยนต์นี่แหละครับ
ผ่านถนนบ้านท่าชุมนุม
หัวอีเขียวหมู่ห้าตำบลโพม่วงพันธ์อำเภอสามโก้จังหวัดอ่างทอง
พอเฉียวโฉบเสร็จปุ๊บ
มันก็บินกลับมาอยู่ที่รังเหมือนเดิมนะครับ อ่า

เป็นนกที่ อันธพาลจริงๆนะ แสบจริง

ของเจ้านกกาแว้นไล่จิกต่างเรียกมันว่าเจ้านกนักเลงนะครับ

นายวิมลนะครับบอกว่านกตัวนี้
มีพฤติกรรมไล่จิกศีรษะผู้ที่ขับขี่รถจักรยานยนต์

บางรายเขาบอกว่าที่ใส่หมวกแบบ

หมวกโม่งที่เป็นไหม

เจ้านกตัวนี้ไปจิกจนแบบแทบหลุดออกมาเลยนะ
บางคน ไอ้โม่งที่แบบใส่คลุมหน้า
ใช่เขาเลยต้องใส่หมวกกันน็อก

ไม่ได้ป้องกันอุบัติเหตุนะ
จริงต้องป้องกันอุบัติเหตุด้วยนะคะ
ขี่ไปขี่มานกมันจิกทุกวันเลยพี่

มันเป็นเพราะอะไรครับมันอย่างเงี้ย มันเรา

ไปผ่านมานะชาวบ้านแถวเนี้ย นั่นแหละครับพูดง่ายๆ เอาเป็นว่านักเลงเลยดีกว่า

โอ้โหเขาบอกว่ามันจิกทุกคน

สำหรับเจ้านกกาแว้นหรือที่ชาวบ้านเขาเรียกว่านกอีแว้นเนี่ยนะ

เมื่อมีไข่หรือว่าลูกน้อยนะครับก็จะเฝ้าระวังภัยเป็นพิเศษ
ไม่ยอมให้ใครเข้าใกล้เนื่องจากระแวงว่าจะเข้าไปทำร้าย
ที่เห็นเนี่ยเพราะว่ามันหวงรัง
แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยชาวบ้านก็บอกว่า

ไปใกล้หรือไกลสวมหมวกกันน็อกไว้ดีกว่า
ไม่ใช่เพื่อป้องกันนกอย่างเดียวนะคะ
ป้องกันอุบัติเหตุสำหรับตัวเองแล้วก็คนที่เรารักด้วย
มาไปต่อกันที่เชียงใหม่เลยละกันนะคะขึ้นเหนือเลยเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวปางช้างเชิงนิเวศปกติแล้วเวลาไปเที่ยวปางช้าง
เราก็ต้องไปขี่ช้างเดินทำสถานที่ต่างแต่ว่าที่นี่เนี่ยเขาไม่
ขี่ช้าง แต่เขาเปิดบริการให้ให้อาหารช้างอาบน้ำให้ช้างเก็บมูลช้าง
เรียกได้ว่าไปเนี่ยไม่ได้ไปเที่ยวอย่างเดียวไปช่วยควานช้างเขาทำงานด้วย
ถูกต้องได้ทำประโยชน์ให้กับช้างด้วยไปติดตามกันค่ะ
ขัดถูถูถูอาบน้ำล้างตัว
สนุกสนานกันจริงๆค่ะสำหรับโค้งชัก
ที่นี่เขาให้นักท่องเที่ยวนำช้างไปอาบน้ำล้างตัว
ที่ขี่ช้างนั่งชมธรรมชาติ
แต่ปางช้างที่นี่เปิดให้นักท่องเที่ยวมาดูแลช้างแทน
และมีกฎว่าห้ามขี่ช้างเด็ดขาด
เพราะช้างที่นี่จะเลี้ยงดูโดยไม่มีการล่ามไม่มีการเคี่ยนตี
ช้างจึงอารมณ์ดีไม่ดุร้ายและคุ้นเคยกับคนเป็นอย่างดีค่ะ

แต่ละวันเจ้าหน้าที่จะนำชุดชนเผ่ากะเหรี่ยงให้นักท่องเที่ยวใส่
และร่วมกันทำยาช้างจากสมุนไพรและให้อาหาร
จากนั้นนำช้างไปเล่นพ่อโครนเป็นการทำสปา
โดยนักท่องเที่ยวสามารถลงไปพอกโครนให้ช้าง
เพื่อสัมผัสการดูแลช้างจริง

ส่วนไฮไลท์ที่สร้างความสุขให้กับทั้งคนและช้าง
คือการนำช้างไปอาบน้ำล้างตัวอย่างสบายอุราในช่วงหน้าร้อน
เปิดให้บริการสองรอบ รอบเช้าและรอบบ่าย
รอบละไม่เกิน ยี่สิบ คนค่ะ
ปางช้างที่นี่มีช้างเพศเมียห้าเชือก
อายุน้อยที่สุดคือช้างฟ้าใสอายุแค่สี่ขวบเท่านั้น
มีนิสัยซุกสนขี้เล่นและน่ารักค่ะ
อกจากนี้ยังมีนักท่องเที่ยวแบบจิตอาสา
ไปพักอยู่ที่ปางช้างดังกล่าวร่วมหนึ่งสัปดาห์
โดยดูแลช้างเกือบทุกขั้นตอน
ทั้งหาอาหารทำความสะอาด
รวมไปถึงเก็บกวาดอาหารและหมูลช้าง
นักท่องเที่ยวจิตอาสาส่วนใหญ่ให้เหตุผลว่า
เดินทางมาเพื่ออยากสัมผัสและดูแลช้างแทนการขี่
ที่ดูคล้ายจะเป็นการทารุณสัตว
ซึ่งคนที่รักช้างอาจรับไม่ได้
จึงเลือกที่จะมาใกล้ชิดกับช้างไทย
โดยการดูแลให้อาหารและอาบน้ำค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
โอ้โหน่ารักมีหอมแก้มด้วยนะ

การเที่ยวแบบเชิงสร้างสรรค์นะ

ได้เรียนรู้พฤติกรรมของเขาไปด้วยนะ
ถือว่าได้คลายร้อนด้วยได้ลงไปว่ายน้ำกับเจ้าช้าง
กวาดอึเขาเรียกอุจจาระอุจจาระ

แล้วก็ช้างก็เป็นเพื่อนร่วมโลกของเรา

ร้อนแบบนี้หลายคนก็ไลน์กันมาว่าที่นู่นที่นั่นร้อน
แล้วก็บอกวิธีการคลายร้อนมาด้วย
ช่วงนี้เดี๋ยวจะไปดูวิธีการคลายร้อนของเหล่าบรรดาสรรพสัตว์กันหน่อยนะครับ
พาไปที่จังหวัดเชียงใหม่ที่นั่นเนี่ยเขาดังอยู่แล้วเรื่องของ หมา

เจ้าแพนด้าช่วงและลินหุ้ยนะครับ
เขาบอกว่าเพลิดเพลินกับน้ำแข็งแล้วก็ผลไม้ของโปรด
ที่นายนิพนธ์วิชัยรัฐผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่
และเจ้าหน้าที่นำไปมอบเอาไว้ให้ภายในส่วนการจัดแสดงหมีแพนด้า

เขาบอกว่าแพนด้าช่วงเนี่ยพอได้น้ำแข็งอารมณ์ดีขึ้นเยอะเลยแหละครับ

ไปให้กับกวางหมูนาครวมถึงสัตว์เขตร้อนอื่นภายในสวนสัตว์อีกด้วย
สัตว์ตัวอื่นก็ร้อนเหมือนกันไม่ใช่เฉพาะแพนด้าอย่างเดียว
เพราะฉะนั้นต้องเอาใจให้ครบอย่าไปสองมาตรฐาน
เออ กวางก็ร้อน

ผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่กล่าวว่าสภาพอากาศในจังหวัดเชียงใหม่ร้อนอบอ้าวมากขึ้น

อุณหภูมิอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบสอง องศาเซลเซียส
โอ้โหร้อนขนาดนี้แล้ว ร้อนมากเลยนะ
คนยังแย่เลยแล้วสัตว์จะไปเหลือล่ะครับ
และเมื่อประสบปัญหาอากาศร้อนแบบนี้ก็ทำให้สัตว์เมืองหนาว
อย่างเช่นแพนด้าแมวน้ำแล้วก็สัตว์เขตหนาวตัวอื่น
ได้รับผลกระทบทางสวนสัตว์เชียงใหม่จึงนำน้ำแข็ง
แล้วก็ติดตั้งเครื่องปรับอากาศ
แล้วก็เครื่องพ่นละอองน้ำให้กับแพนด้า
และสัตว์ต่างภายในสวนสัตว์เพื่อลดความเครียด
หรือว่าอาการช็อกตายในช่วงหน้าร้อนนะ
โหคือมันร้อนจริงนะคะในช่วงนี้นะคะ
แม้แต่สัตว์เองก็ร้อนแล้วก็อาจจะช็อกตายได้ บ่ายๆก็หมดอะ
คนอย่างเราเนี่ยก็มองข้ามไม่ได้นะคะ
เจออากาศร้อนหนาวเย็นเดี๋ยวก็จะป่วยเป็นไข้

ปัญหาโลกร้อนเนี่ยมันเกิดจากอย่างเดียวเลย
คุณรู้ไหมว่าโลกร้อนเนี่ยมันเกิดจากอะไร
หมี หมีอะไรครับ

มันคั่วโล่งอย่างนี้คั่วอยู่บนกระทะ
นี่ตั้งใจให้เล่นมุกหรืออะไรหรือถามเด็กอนุบาล
มันไม่เกี่ยวกันแต่มันเกิดจากสภาพแปรปรวน

ก็รวมไปถึงสภาพป่าไม้ที่น้อยลง

ใช่แล้วเมื่อสักครู่นี้อ่านไลน์วิธีดับร้อนของใคร
หลายคนก็มีบอกมาว่าแช่อ่างน้ำกันไปเลย
จะได้เย็นสบายกันไปแต่ว่าอาจจะปอดบวมได้
แต่ว่าถ้าอยากจะแช่น้ำเดี๋ยวเราจะพาไปดูเหล่ากระบือสามร้อยกว่าตัว
ที่เขานอนแช่น้ำอย่างสบายใจ
ที่จังหวัดตรังนะคะจะน่ารักกันขนาดไหนเดี๋ยวไปติดตามกันค่ะ
ฝูงกระบือกว่า สามร้อย ตัวลงเล่นน้ำทะเลบนเกาะสุกรจังหวัดตรัง
ส่วนใหญ่จะแช่น้ำเป็นเวลานานเพราะสภาพอากาศที่ร้อนจัด
ประกอบกับหลีกหนีแมลงที่ไล่ไต่ตอม
บางตัวลงไปเล่นสักพักก็ขึ้นไปยืนและนอนเล่นบนชายหาด
เมื่อน้ำทะเลขึ้นก็จะขึ้นฝั่ง เมื่อน้ำลงก็จะลงไปแช่น้ำตามเดิม
ตามเวลาน้ำขึ้นน้ำลงของแต่ละวัน
ตัวไหนไม่อยากเล่นน้ำก็ยืนมองเพื่อนกระบือแช่น้ำอาบแดดอย่างสบายใจค่ะ
กระบือที่นี่ชาวบ้านเลี้ยงไว้สำหรับทำนาบนเกาะเนื้อที่กว่าสามร้อยไร่
ส่วนข้าวที่ปลูกจะจำหน่ายให้คนบนเกาะสี่หมู่บ้านได้อย่างพอเพียง
ที่นี่จะมีการปล่อยควายเป็นเป็นฤดูปล่อยควายนะคะ
คือต้องใช้ระยะเวลาสักพักหนึ่งประมาณ สิบกว่าวันเนี้ย
ว่าควายเนี่ยจะสร้างความคุ้นเคยกันแล้วก็มารวมกลุ่มกันค่ะ
แล้วก็หน้านี้เป็นหน้าร้อนใช่ไหมคะ
ควายก็จะ ลงลงน้ำทะเลนะคะเพื่อว่าคลายร้อนตรงนี้
แล้วก็ประกอบว่ามันมีแมลงเล็กๆเยอะนะคะ
ก็เลย ปลายนี่ก็ต้องไปไปแช่น้ำนะคะ
เพื่อจะ ให้อย่าให้แมลงเนี่ยมาตอมตัวเองด้วย
นางราตรีเล่าต่อว่าหลังหมดฤดูการทำนา
และการเกษตรชาวบ้านจะปล่อยฝูงกระบือไปหากิน
บริเวณบ้านแหลมและหาดแตงโมระยะทางยาวประมาณ สี่ กิโลเมตร
ช่วงนี้เป็นช่วงพักผ่อนว่างเว้นจากการทำนา
ใครที่อยากไปเที่ยวหาดสุกรช่วงนี้ ก็จะเห็นฝูงกระบือเล่นน้ำคลายร้อน
เมื่อเข้าหน้าฝนชาวบ้านก็จะนำกระบือไปไถนาเหมือนเดิม
นอกจากนี้องค์การบริหารส่วนตำบลเกาะสุกรมีแนวความคิดที่จะพัฒนา
ฝูงกระบือ สามร้อย ตัวนี้ให้เป็นจุดขายของเกาะ
และอาจมีการสร้างมูลค่าโดยการรีดนมกระบือ
และจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากน้ำนมกระบืออีกด้วยค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
อ่าเป็นยังไง
เห็นแล้วนี่ก็บางทีอิจฉาเจ้ากระบือพวกนี้นะ

ได้พักร้อนใช่ไหมเรายังไม่ได้พักร้อนใช่ไหม

ช่วงหน้าเรื่องราวของของกินเนี่ยมีให้ได้ติดตามอีกเพียบเลยนะครับ